เพราะตัวแสดงในเรื่องมีวิถีชีวิตเป็นคนธรรมดาสามัญทั่วไป ไม่ว่าจะยุคใดสมัยใดก็ยังได้รับความนิยม
แสดงภาษากายภาษาท่าไร่รำที่สื่อสารตรงไปตรงมา
ทำให้เข้าใจเนื้อหาของเรื่องที่ใช้แสดงได้ง่าย
ตัวแสดงในเรื่องขุนช้างขุนแผน
เช่นขุนแผนนางวันทอง
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน